อีกหนึ่งเรื่องไม่รู้เป็นความบังเอิญหรือว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันคือเทวดาส่งมา

เทวดาส่งมามีรถกระบะขับขับอยู่

ชาวบ้านเชื่อว่านั่นคือบ้างไฟของเทวดา
ส่งมาให้โชคแล้วก็ไปถ่ายรูปรถกระบะ

ก็เอ้าก็บ้างไฟมันตกมาจากฟ้า
แล้วนี่เนี่ยมันทะลุมาอย่างนี้คุณดูดิ
เนี่ยเขาก็เลยบอกเฮ้ยนี่คือเทวดาส่งมาโอ้โหคุณคะ

เทวดาโกรธใครมาหรือเปล่าถ้าส่งมาเบอร์ใหญ่ขนาดนี้

บ้างไฟมันเสียบทะลุกระจกหน้ารถกระบาดคันนี้

ทีมข่าวตรวจสอบเรื่องนี้พบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนามบ้านดอนแคนที่ร้อยเอ็ด
บ้างไฟมันหล่นลงมาเสียบกระบะอยู่
เป็นบ้างไฟที่จุดแล้วและตกลงมาค้างอยู่บนต้นไม้
แต่ว่าไม่มีใครไปเก็บมันขึ้น

ประจวบกับช่วงที่ผ่านมามันมีพายุฝนฟ้าขนองลมพัดแรง
ก็ทำให้บ้างไฟหล่นจากต้นไม้และเป็นจังหวะพอดีพอดี
รถกระบะคันนี้อีซูซูทะเบียน

บ่อใบไม้มมห้าห้าหนึ่งหกวิ่งผ่านมาพอดี
พอมันตกจากต้นไม้ปุ๊บมันก็ไปเสียบรถกระบะแบบนี้

เพราะดีไม่มีใครบาดเจ็บเพราะว่าหลังเกิดเหตุ
ผู้จัดงานบุญบ้างไฟก็นำรถกระบะคันนี้ไปซ่อมให้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาเรียบร้อยนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าบรรดาผู้ที่นิยมตัวเลขก็ต้องไม่พลาด
เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่นอนนะฮะ
มันไม่มีใครเห็นบ่อยและเชื่อว่าบ้างไฟที่ตกมาเนี่ย
เป็นบ้างไฟของขวัญจากฟากฟ้าเทวดาส่งมาให้โชคกับชาวบ้าน
ก็เลยพากันไปเอาทะเบียนรถไปซื้อหวย
เอางี้ก่อนของขวัญเนี่ยมันแปลว่า
สิ่งที่คนรับอยากได้คือให้แล้วคนรับต้องมีความสุข
แต่อันนี้ถ้าดิฉันเป็นเจ้าของรถกระบะคันนี้ฉันไม่มีความสุขนะ
เฮ้ยคุณแล้วถ้าเกิดมันออกมาจริงอะ

คนก็จะยิ่งแบบนี่ไงบอกแล้วไงว่าของขวัญจากฟ้า
คุณไปถามเจ้าของรถกระบะก่อน เดี๋ยวรอลุ้นกันวันที่

จัดงานถ้าบ้างไฟไปตกอยู่ค้างบนต้นไม้
ก่อนที่จะมีคนเสียชีวิตนะครับ